พระพุทธอิสระนั้นออกมาระบุนะครับว่า
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่นั้น
จริงแล้วไม่ได้คัดค้านพรบคณะสงฆ์
แต่เป็นการคัดค้านที่ตัวบุคคล
เนื่องจากว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของวัดพระธรรมกาย
ครับ พระสุวิทธิรธรรมโมหรือหลวงปู่พุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
กล่าวถึงกรณีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ว่าประชาชนและพุทธบริษัทไม่ได้คัดค้านกฎหมาย
หรือข้อบรรยัติในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์

ที่จะมาดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชองค์ต่อไป
โดยเฉพาะสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือว่าสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ
ซึ่งเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่มีความอาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่ง

เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
แต่กลับมีส่วนผัวพันกับคดีความของวัดพระธรรมกาย
จึงเห็นว่าไม่เหมาะสมครับ ฉันก็ประกาศเลยว่าฉันฉันไม่ยอมรับแล้วฉันก็จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของสมเด็จช่วง ฉันจะไม่ยอมรับปฏิบัติใน
ชาใดๆของสมเด็จช่วง แล้วก็ไม่ใช่ลาออกจากทำสังฆเภทไม่ใช่ เพราะเราไม่ยอมรับในตัวบุคคล เราไม่ได้ไม่ยอมรับในหลักการพระธรรมวินัย เราไม่ได้ไม่ยอมรับในกฎหมาย แต่เราไม่ได้ยอมรับในตัวบุคคลที่ไม่ทรงธรรมไม่ทรงวินัย คือพระธรรมวินัยเนี่ยเขายึดถือเอาคือศาสนานี่เขายึดถือธรรมวินัยเป็นหลักเขาไม่ได้ยึดถือกฎหมายเป็นหลัก หลวงปู่พุทธอิสระนั้นกล่าวอีกว่า
ส่วนเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยพบว่ามีการเปลี่ยนรายชื่อพระสงฆ์ที่จะมาเป็นสมเด็จพระสังฆราช

เท่าที่ทราบก็มีกลุ่มคัดค้านหลายกลุ่มเตรียม
เป็นการยื่นหนังสือไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งในครั้งนี้นะครับ
ขณะที่ทางด้านกระแสในโลกโซเชียล
มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างกว้างขวางนะครับ
โดยทางกลุ่มคัดค้านออกมาโจมตีการแต่งตั้งในครั้งนี้
อ้างว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์

โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกาย

ก็ออกมาร้องขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อกลุ่มที่คัดค้าน
โดยเฉพาะการออกข่าวชักชวนมวลชนไปชุมนุมประท้วง
การประชุมมหาเถระสมาคมในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
โดยอ้างว่าเพราะเรื่องนี้สรุปจบแล้ว
ผ่านกระบวนการและหน้าที่ของมหาเถรสมาคมไปนานแล้วนะครับ